คือคุณชนะเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมากนะคะที่ไม่ถูกลอตเตอรี่เลยกินเข้าไปซะ

คุณต้องเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกนี้นะคะไปบริจาค
เพราะว่าเขาเอาไปทำเป็นบายสีพญาศรีสุโธพญานาค
สวยงามอลังการมากแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง
ไปดูกันค่ะว่าสวยแค่ไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะไปกันที่ศาลากลางบ้านดงสร้างขวายจังหวัดอุดรธานี ครับ
เห็นลอตเตอรี่มากมายหลากหลายรูปแบบนี้นะไม่ใช่ลอตเตอรี่ใหม่
ไม่ได้เอามาขายไม่ใช่อันนี้คือที่ตรวจแล้วว่าไม่ถูก
เขาก็รวบรวมกันเอามานะคะเพื่อที่จะเอามาทำงานประดิษฐ์
นั่นก็คือการพับเป็นบายสีเสียนพญานาค
ทำออกมาค่ะทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปถวายสักการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ
อย่างเช่นเจ้าปู่ศรีสุโธพญานาคาแห่งคำชโนธ
นี่ค่ะเราเห็นแบบนี้โอ้โหคิดว่าต้องเป็นเมกาโปรเจกต์
โปรเจกต์ยิ่งใหญ่แน่นอนก็เลยไปคุยกับผู้ที่เริ่มทำบายสีจากลอตเตอรี่
นั่นก็คือคุณพี่พงพัฒน์ส่องแจ้งครับพี่ก็บอกว่าได้ไอเดียการทำบายสีจากลอตเตอรี่
มาจากการที่เห็นว่าการทำใบสีจากใบตองเนี่ยเก็บไว้ไม่นานมันก็เหี่ยวแห้ง
ถูกไหมโอ้โหกว่าจะทำได้พับกลีบพับจับจีบอะไรโอ้โหตั้งนานแน่
ก็เสียดายที่คนเนี่ยตั้งใจทำก็เลยคิดหาวิธีที่จะทำให้บายสีเนี่ยอยู่ได้นานที่สุด

แล้วออกมาเป็นแบบนี้ใช้ลอตเตอรี่ทำคุณผู้ชม
เห็นไหมหนึ่งล่ะสวยงามสองเป็นการใช้วัสดุที่จะต้องทิ้งเนี่ยเอามาทำให้เกิดประโยชน์
สามอยู่คงทนถาวรนานวันก็สวยงามด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะหาหาไม่ยาก ค่ะ
เราซื้อกันบ่อยอยู่แล้วทุกงวดเพราะฉะนั้นมันมีเยอะ
เดียดีแบบนี้เป็นยังไงอ้าวไปฟังพี่พงพัฒน์พูดถึงเรื่องนี้กันเลยจ้
คือไอเดียของเขานะครับ ค่ะอลังการจริงนะทำแล้วทำแล้วออกมาเนี่ย
จากจะต้องไม่ทิ้งพวกนี้ให้เป็นขยะแล้วยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ที่เขามาทำบายสีด้วยนะคุณนะคะเรียกได้ว่าคนที่ซื้อรางวัลไป
ไม่ถูกรางวัลก็เอาลอตเตอรี่พวกนี้แหละ
มาบริจาคได้มาบริจาคเออ เป็นการ ทำบุญได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันอ๋อ เหรอ จะได้เป็นประโยชน์
สำหรับคนที่จะไปซื้อพานบายสีไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธไง

เอาแบบนี้ละกันผมเชื่อว่าที่อยู่ที่ควรจะจัดส่งไป
ควรจะต้องบอกหน่อยโดยเฉพาะยิ่งน้องใบตองจดเอาไว้เลยฮะ ดิฉันจดแล้วค่ะ
นั่นก็คือส่งไปที่คุณพงพัฒน์ส่องแจ้งนะคะหรือว่านายไพรวันภูริศรีค่ะ
เราจะขึ้นบ้านเลขที่ให้ไหมค่ะบอกแล้วกันคุณผู้ชมจดตามเลยนะ
บ้านเลขที่สิบเอ็ดบ้านดงสร้างควายหมู่หกตำบลนากว้าง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีรหัสปรายศนีย์หนึ่งสี่
ส่งไปตามนี้นะครับน้องใบตองครับ
ไอ้ที่มีอยู่ไอ้ที่ซื้อแล้วไม่ถูก
ผมว่านะที่เขาซื้อแล้วไม่ถูกสามารถสร้างออกมาเนี่ย
เป็นรูปพญานาคได้ใหญ่ยาวเลยนะ